กู้ภัยใจพระนะคะพี่บินกับพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ต้องบอกว่าโอ้โหเดินทางช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
ทั่วทุกภูมิภาคจริงค่ะ
ล่าสุดขึ้นเหนือไปเลยค่ะไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปช่วยเหลือบรรดาช้างครอบครัวช้าง
รวมไปถึงน้องเด็กนักเรียนที่ยากไร้นะคะ
โดยครั้งนี้มีครอบครัวช้างเดือดร้อนจากพิษโควิด สิบเก้า
ไร้งานไร้เงินมาหลายเดือน
พอพี่ท็อปกับพี่ไทยรู้ข่าว
ก็รีบไปช่วยถึงที่โรงเรียนบ้านนากลาง
สาขาห้วยผักกูดตำบลแม่ศึกจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งก็มีครอบครัวควานช้างและน้องเด็กชาวเขามาอาศัยอยู่กว่าร้อยชีวิตนะคะ
โดยพี่ท็อปได้มอบเงินให้ช้างจำนวนห้าสิบเชือกเชือกละห้าพันบาท
เด็กนักเรียนอีกคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ยังไม่พอนะคุณนอกจากนั้นยังมอบเงินให้กับชาวบ้านนะคะ
รวมทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
พร้อมกับแจกข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นอีกด้วยค่ะ
ซึ่งชาวบ้านบ้านนากลางนะคะต่างก็ดีใจ
เพราะนอกจากพี่ท็อปจะไม่ถือเนื้อถือตัว
คุยเล่นกับน้องหนูอย่างเป็นกันเองแล้ว
ก็ยังรับปากนะคะว่าหากมีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมช้างที่บ้านนากลางอีกแน่นอนค่ะ
พี่บินเคยบอกเอาไว้นะคะว่าในสถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้
จากพวกเราชาวไทยจะต้องเจอกับวิกฤตแล้ว
บรรดาสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อย่างช้างเองเขาก็เจอวิกฤตนะคะ
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยไม่มีรายได้ไม่มีอาหารเลย